ไปเริ่มที่นครนายกเนี่ยเป็นนุ่มคนหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็เหมือนกับแหกโค้ง
ตกลงไปในบ่อน้ำเสียชีวิตกลางดึกเลยนะคะ
ทางด้านของน้องสาวผู้ตายบอกว่าพี่ชายเนี่ยขับรถออกไปหาเพื่อน
แล้วคาดว่าตอนกลับมาเนี่ยเนื่องจากตรงนี้
เป็นโค้งอันตรายเกิดอุบัติเหตุอยู่แล้วบ่อยครั้งนะคะ

ก็วอนขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าช่วยทำที่กั้นเถอะ

ช่วงเช้าที่ผ่านมาทางตำรวจสพเมืองนครนายก
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนี่แหละค่ะจุดเกิดเหตุ
บริเวณบ่อริมถนนโค้งโคกลำดวนหนองกันเกรา
พื้นที่หมู่เก้าตะบนพรมมณีอำเภอเมืองนครนายก
หลังจากที่มีชาวบ้านแจ้งว่าพบศพชายสวมชุดแดงอยู่ในบ่อน้ำ
ผู้เสียชีวิตนะคะทราบชื่อคือนายทงชัยวงสะอาดอายุสามสิบหกปี
ใกล้ใกล้กันพบรอยเบรกรถจักรยานยนต์เป็นทางยาว
ก่อนจะไปสิ้นสุดอยู่ที่บ่อน้ำนี่แหละค่ะ
หมายเลขทะเบียนกไก่จจานพพานเก้าห้าห้านครนายก
ขึ้นมาจากบ่อได้ โดยรถเนี่ยเสียหายทั้งคันนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำกลับไปยังสพเมืองนครนายก

จากการสอบถามแม่ค้าขายขนมที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุเนี่ยบอกว่า
เมื่อคืนได้ยินเสียงดังเหมือนมีอะไรตกลงไปในบ่อน้ำ

กระทั่งตื่นเช้ามาขายของไปสำรวจดู
พบว่ามีศพชายเสื้อสีแดงลอยอยู่ในบ่อน้ำค่ะ
ส่วนนางสาวสมควรวงสะอาดอายุสามสิบสองปี
ซึ่งเป็นน้องสาวคนนี้เนี่ยนะคะก็ยืนยันบอกว่า
ศพที่พบเป็นศพพี่ชายเอง
โดยเธอเผยทั้งน้ำตานะคะบอกว่าเมื่อคืนช่วงประมาณสองทุ่ม
หลังจากทานข้าวเสร็จก็มีโทรศัพท์โทรมาหาพี่ชาย
จากนั้นพี่ชายก็เลยขับรถออกจากบ้านไป
คาดว่าน่าจะออกไปกินเหล้าไปกินดื่มกับเพื่อนนี่แหละค่ะ

ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้ติดใจถึงสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ฟังเสียงของน้องสาวผู้ตายค่ะ ไม่ไม่ติดใจนะครับ
ผู้สื่อข่าวนะคะรายงานบอกว่าบริเวณจุดเกิดเหตุ
ที่ผ่านมามีคนเคยขับรถตกน้ำแบบนี้บ่อยครั้งแล้ว

ทำให้ชาวบ้านที่ผ่านไปมาได้รับอันตรายบ่อยครั้งนะคะ
ส่วนมากที่เกิดอุบัติเหตุก็จะเป็นช่วงกลางคืน

ก็เลยอยากฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยมาดูแลหน่อยติดตั้งป้ายหรือว่าไฟให้ชัดเจนด้วยนะคะ